มาดูความคืบหน้าอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือ
เรื่องของรถที่พุ่งเข้าไปชนที่สารพระพรมเอราวัน
แยกราชประสงค์มีความคืบหน้าออกมา
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องฟังความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ
ก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ขับขี่รถยนต์นะครับ
แล้วก็ขณะที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ได้รับบาดเจ็บนั้นตอนนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
เป็นบรรยากาศบริเวณสารเท้ามหาพรม
แยกราชประสงค์ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้
แล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ยังคงมีประชาชนชาวไทย
และนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาสักการะเท้ามหาพรมเป็นจำนวนมาก
หลังจากที่เกิดเหตุนางคนึงนิดเตโชราน
ขับรถพุ่งชนประชาชนและนักท่องเที่ยว
บริเวณสารเท้ามหาพรมเมื่อคืนวานก่อนนะครับ
โดยจากการสอบถามประชาชนบางส่วนก็พบว่า
ก็ไม่ได้ตกใจอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากก็เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับ
ซึ่งการรักษาความเรียบร้อยโดยรอบบริเวณ
ก็มีทั้งทหารและก็ตำรวจนครบาลลุมพินี
ประจำการในเต็นต์อำนวยการบริเวณด้านข้าง
เพื่อเป็นการเฝ้าระวังเหตุแทรกซ้อน
แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยให้กับประชาชนตามปกตินั่นแหละครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีทรงพลวัฒนาชัยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบก็พบว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
เกิดจากผู้ขับขี่รถยนต์มีอาการเส้นเลือดใหญ่ในสมองแตกเฉียบพลัน
จึงไม่สามารถควบคุมรถได้พร้อมกับย้ำว่าเหตุที่เกิดขึ้นนี้
แต่เป็นเพียงอุบัติเหตุทางท้องถนนเท่านั้น โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประสานงานกับสถานกงสุลเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของวีซ่าของผู้บาดเจ็บ
หากหมดอายุเนื่องจากการรักษาอาจจะใช้เวลานานนะครับ
ก็ขอกลับเรียนยืนยันว่านะครับ
ในเรื่องของสถานการณ์ด้านการข่าวของเรายังไม่มีอะไรที่ผิดปกติ
ยังคง เป็นไปตาม สถานการณ์ปกตินะฮะ
ไม่มีประเด็นอื่นๆที่เขามา
เกี่ยวข้องกับสาเหตุดังกล่าวนะครับ
ด้านของพลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นท้วม
ผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าก็บอกนะครับว่า
เหตุการณ์รถพุ่งเข้าไปในศาลเท้ามหาพรม
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมหกคน
ซึ่งหมายถึงคนขับรถด้วยหนึ่งคนนะครับ
แล้วก็มีชาวสิงคโปร์สองคนชาวอินโดนีเซียสี่คน
ขณะนี้ยังมีชาวอินโดนีเซียกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสองคน
ส่วนนางคนึงนิดผู้ขับขี่ที่มีอาการเส้นเลือดใหญ่ในสมองแตก
ก็ได้ทำการผ่าตัดช่วยเหลือจนปลอดภัยแล้วนะครับ
และในส่วนของการดำเนินคดีต้องใช้ระยะเวลา
ในการรวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียดรอบครอบ
และสอบถามความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญก่อน
จะสามารถพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหานางคนึงนิดได้นะครับ
เพราะว่าคดีก็จะแตกต่างกันไปนะครับ
ถ้าขับรถโดยประมาทหรือขับรถโดยทำให้เกิดอุบัติเหตุ

เรื่องของโทษเรื่องของคดีก็มีความไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ก็มีการแชร์ในโลกโซเชียลด้วยนะคะ
คุณคือบอกว่าคนที่แชร์บอกว่าเป็นผู้ที่ขับรถเป็นน้าสะพ้าย
แล้วก็ได้เล่าให้ฟังบอกว่ามันเกิดอาการเส้นเลือดในสมอง
แตกฉับพลันจริง ไม่ได้เป็นโรคลมชักอย่างที่เป็นข่าวออกมา ครับ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าตอนนี้ก็คือรักษาตัวอยู่
มีหลักฐานทางโรงพยาบาลจุฬารวมถึงผลสแกนสมอง
ชัดเจนเลยว่าเป็นเส้นเลือดในสมองแตกฉับพลัน
แล้วก็ณตอนนี้เพิ่งคือผ่าตัดเสร็จแล้วก็อาการยังไม่ปลอดภัย
แล้วก็ย้ำค่ะบอกว่าข่าวที่มีการแชร์ไป

แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นลมชัก
คือเขาบอกว่าเป็นอาการเฉียบพลันนี่แหละ
ก็คือว่าไม่มีอาการมาก่อนอยู่ดีเส้นเลือดมันก็แตกขึ้นมา
ตรงนี้มันไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้

ตอนนี้ก็ถึงมือหมอแล้วรักษาแล้วปลอดภัย

อายุห้าสิบห้าแล้วนะคนขับรถเนี่ยนะครับ